จะลงพื้นที่นะคะเป็นภารกิจลงพื้นที่
ดูไปเนี่ยหลายคนน่าจะพอมองออกว่าเจตนา

ก็คือเป็นการต่อยอดสารต่องาน
รัฐบาลเขาวางเอาไว้ตั้งแต่สามปีที่ผ่านมา
พูดคุยกับประชาชนให้เข้าใจ

แต่ว่าเรื่องนี้เขาบอกว่า
จริงแล้วนายะมันคือการเรียกคะแนนความเชื่อมั่น

หลายอย่างมันยังคงขลุกขลักกันอยู่
ก็อาจจะเป็นหนึ่งวิธีนั้นหรือเปล่า ไปติดตามพร้อมกันจากรายงานเลยค่ะ ชีพจรลงเท้าอย่างต่อเนื่องสำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ที่ในช่วงนี้วางคิวตรวจราชการและประชุมคณะรัฐมนตรีในพื้นที่ต่างจังหวัดเกือบทุกสัปดาห์
เพื่อติดตามความก้าวหน้าการดำเนินนโยบายของรัฐบาล ตลอดจนเยี่ยมเยียนประชาชน ในทางหน้าสื่ออาจจะเป็นเช่นนั้น

การลงทุกพื้นที่ของผลเอกประยุทธ์
เพื่อเรียกคะแนนจากชาวบ้านให้ได้มากที่สุด

เอาอยู่ในด้านความสงบเรียบร้อย

ไม่ว่าจะสำรวจสักกี่ครั้ง
การแก้ปัญหาเศรษฐกิจกลับย่ำแย่
ประชาชนได้รับผลกระทบเรื่องปากท้อง

ในตัวพลเอกประยุทธ์ลดน้อยลงไปด้วย

เพื่อทวงเรตติ้งและเรียกคืนความศรัทธาจากประชาชน เพราะการลงพื้นที่ไปพบประชาชน บวกการหยอดคำหวาน ออดอ้อน ร่วมกิจกรรม และรับฟังปัญหา เห็นผลและ

กับครม.สัญจรของรัฐบาลคสช.

แต่รัฐบาลชุดนี้เน้นเดินสายออก

คือเหนือ กลาง อีสาน ใต้
เขตเศรษฐกิจพิเศษด้านระเบียงเศรษฐกิจตะวันออก
และพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้

และกำกับแนวทางการทำงาน
โดยเฉพาะนโยบายเร่งด่วนที่รัฐบาลต้องการให้เร่งปั๊มผลงานออกม
ที่ผ่านมาก็จัดหนักเอาใจคนในพื้นที่อีสาน กลางและใต้ เทงบประมาณแก้ปัญหาสำคัญแทบทุกด้าน
คิวต่อไปที่จอรออยู่ก็คือพื้นที่ภาคเหนือนั่นเอง
ไม่ใช่เรื่องแปลกหากฝ่ายการเมืองบางฝ่าย
จะออกมาวิจารณ์อย่างรุนแรงว่าการออนทัวร์ทั่วไทยของนายกประยุทธ์เพื่

เพื่อลากยาวอยู่ต่อหลังมีการเลือกตั้ง
พวกลิ้นสื่อรอบผมเละเลยล่ะ ผมไม่รู้จะเข้าไปอยู่ได้ยังไงเหมือนกันนะ เพราะผมไม่ได้เป็นคนลงไปเลือกตั้งไง ก็ไปดูต่อแล้วกัน นะ อันนั้นเป็นเรื่องของของชะตากรรม ชะตากรรมบ้านเมืองนะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน